ดูเรื่องของอดีตเจ้าอาวาสดังจังหวัดเลยหน่อยดีกว่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้หญิงออกมาแจ้งความใช่ไหมคะ
เรื่องว่าถูกลวงไปบอกว่าจะไปทำพิธีสะดอกเคราะห

กุฏิเลยแล้วก็เป็นเจ้าอาวาสที่คนนับหน้าถือตากันเยอะ

แต่ที่ศึกไม่ใช่เพราะยอมรับนะศึกออกมาเพราะไม่อยากให้เสื่อมเสียพระพุทธศาสนาแล้วก็มามอบตัวค่ะ
แต่เจ้าอาวาสก็ยังคงปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้กระทำการตามที่ถูกฟ้องร้อง
เจ้าอาวาสคนนี้ก็คือนายบุญช่วยผ่านสำแดงอายุห้าสิบสามปีหรือว่าอดีตพระบุญช่วยนะคะ
ตอนนี้เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดถ้ำประกายเพชรในตำบลนาดอกคำจังหวัดเลยแล้ว
ตำรวจก็แจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเรา ตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์มาประกอบสำนวนนะคะ
พออดีตพระบุญช่วยเดินทางมาถึงเนี่ยก็รีบลงจากรถแล้วก็เดินทางเข้าพนักงานสอบสวนทันที
หลายคนก็สังเกตว่าเอ๊ะดูเป็นกังวลไหมดูเครียดไหมสีหน้าเรียบเฉยนะคะไม่มีอารมณ์อะไรใดๆ
เปิดเผยสั้นแค่ว่าวันนี้มารายงานตัวตามนัดที่ครบกำหนด ยี่สิบห้า วัน
เรื่องคดีข่มขืนศรีกาขอให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด
ขอต่อสู้และให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ซึ่งสาเหตุของเหตุการณ์ในครั้งนี้เชื่อว่าเป็นเรื่องของเวรกรรมค่ะ
ใครทำอะไรไว้ย่อมรู้ดีและจะสนองกลับไปโดยเร็ว
ก็จะไปคุยที่ชั้นศาล ถึงถึงแม้กระทั่งว่า ดี เอ็น เอ ออกมาตรงกัน มันก็คือความจริงมันก็เป็นความจริงอยู่วันยังค่ำสัจธรรมเป็นจริงบาปกรรมมีจริงไม่วันใดก็วันหนึ่งจะสนองทุกคนที่สร้างไว้ เราเชื่อว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร สาเหตุจากอะไรนั่นเลยคงเป็นกรรมมั้ง กรรมเก่า

ขอให้ไปต่อที่ชั้นศาลดีกว่า
จากนั้นก็อดีตพระบุญช่วยเนี่ยไปเข้าพบพันตำรวจโทสินศักดิ์แควภูเขียว
รองผู้กำกับการสอบสวนเพื่อเซ็นรับทราบหมายนัด
ใช้เวลา สิบห้า นาทีก็เรียบร้อยค่ะ
พันตำรวจโทสินศักดิ์บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยครบกำหนดตามนัด
ก็เลยให้นายบุญช่วยมารายงานตัวต่อพนักงานสอบสวน

โดยจะต้องมีการมาพบอีกครั้งในวันที่ สี่ ตุลาคม
พันธุ์ตำรวจโทสินศักดิ์บอกว่าผลตรวจออกมาแล้วค่ะ
กองพิสูจน์หลักฐานภาคสี่แจ้งมาแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้พนักงานสอบสวนจะเดินทางไปรับผลตรวจ
แล้วก็จะเอามาประกอบทำสำนวนให้รัฐกลุ่มส่งอายการจังหวัดเลย
ก็น่าจะแล้วเสร็จได้ในสัปดาห์หน้า

วันนี้พนักงานสอบสวนก็นัดพระลูกวัดสองรูปมาให้ปากคำเพิ่มเติมด้วย
ถือเป็นพยานแวดล้อมในวันเกิดเหตุ
แล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้เก็บพยานหลักฐานครบถ้วนสมบูรณ์หมดแล้วค่ะ